ก็จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดี
แล้วก็รองประธานธิบดีของฟิลิปปินส์
โดยบรรยากาศก่อนการเลือกตั้งในฟิลิปปินส์นั้น

ซึ่งนอกจากผู้สมัครจะหาเสียง
แล้วก็ปราศัยกันในที่ต่างๆอย่างเข้มข้นแล้ว
ภาคเอกชนของฟิลิปปินส์ก็ออกมาสร้างสีสัน
ให้กับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ
ด้วยการออกแคมเปญที่นอกจากที่จะ
กระตุ้นให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้ว
ก็ยังสามารถวัดคะแนนนิยมในตัวผู้สมัครแต่ละคน
อย่างไม่เป็นทางการได้อีกด้วยครับ
นี่คือแคมเปญอย่างเสียงความนิยมในตัวผู้สมัคร
ตำแหน่งประธานาธิบดีฟิลิปปินส์อย่างไม่เป็นทางการ
โดยร้านสะดวกซื้อในกรุงมณิลา
ได้เปลี่ยนแก้วน้ำสำหรับซื้อน้ำจากตู้กด

มาเป็นแก้วน้ำที่มีรูปผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอยู่ด้านข้างแทน
ซึ่งทางร้านค้าจะวัดคะแนนนิยมในตัวผู้สมัครแต่ละคน
จากจำนวนแก้วน้ำที่ลูกค้าเลือกซื้อ
วิธีการนี้นอกจากจะสร้างสีสันให้กับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้น
วันที่ เก้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้แล้ว
ยังช่วยรณรงค์ให้ชาวฟิลิปปินส์ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันด้วย
ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและการสื่อสารของร้านสะดวกซื้อกล่าวว่า
ต้องการกระตุ้นให้ประชาชนออกมามีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง

และวิธีที่ใช้นี้สนุกและเป็นการทำโพลแบบไม่เป็นทางการอีกด้วย

ที่อบขนมคับเค้กที่มีรูปใบหน้าผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
พร้อมกับติดประกาศบนบอร์ดว่า
ในแต่ละสัปดาห์คัพเค้กผู้สมัครคนใดขายดีที่สุด
ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ไกลว่า
สมัครคนใดได้รับคะแนนนิยมจากประชาชนสูงสุดนั่นเอง
โดยผลโพลอย่างไม่เป็นทางการของทางร้านสะดวกซื้อ
ร้านคับเค้กและร้านค้าอื่นในกรุงมะนิลา
นายโรดิโกดูเตอร์เต้ นายกเทศมนตรีเมืองดาวาว
ยังคงมีคะแนนนิยมมาเป็นอันดับหนึ่ง
แม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง
จากกรณีเล่นมุกตลกเกี่ยวกับการข่มขืนในการปราศัย
สำหรับผู้ที่ได้รับคะแนนนิยมมาเป็นอันดับสองได้แก่
นางเกรสโป วุฒิสมาชิก
บุตรสาวบุญธรรมของนายเฟอร์ดินานด์ โปจูเนียร์
ดาราดังที่เคยพ่ายแพ้ในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
และนายมาโรซัส อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยฟิลิปปินส์
นอกจากนี้สำหรับผู้สมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดี
ซึ่งตามรัฐธรรมนูลของฟิลิปปินส์ได้บรรยัติให้แยกการเลือกตั้งรองประธานาธิบดี
ออกจากการเลือกตั้งประธานาธิบดี นายเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ หรือ บองบอง
สมาชิกวุฒิสภา บุตรชายของอดีตผู้นำเผด็จการเฟอร์ดินานด์ มาโกส
มีคะแนนนิยมมาเป็นอันดับหนึ่ง
โดยนายฟาดินานมากอสจูเนียได้กล่าวว่า
ยังมีเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ก่อนการเลือกตั้ง
ซึ่งตัวเขายังคงต้องทำงานหนักอีกมาก
เพราะการเลือกตั้งจะยังไม่สิ้นสุดลง
จนกว่าจะถึงวันที่ลงคะแนน
ซึ่งเป็นสิ่งที่ตัดสินอนาคตทางการเมืองของเขาอย่างแท้จริง
สลิสายุตนัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน